อะไรอะ
คะ สิบเจ็ดครับ

อันนี้พี่สาวคนที่เท่า
คนที่ห้าค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่มาตีค่ะ สิบเอ็ดค่ะแก สวัสดีค่ะนี่ คนที่เท่าไหร่คะ อันนี้

สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ

เป็นคนนี้สิค่ะสวยบ้านหน้านะจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหย
มันหน้ามากแก มันหน้ามันโหนกอะ เริ่ม ทำไมอีโต๊ะคนนี้

อย่านะ อย่านะ เดี๋ยวฉัน เป็นไรมากป่ะหมูปลาเนี่ย

ตองอู
เอามวยให้เป็น
ง

อย่าขยับขยับ
คุณพ่อมีลูกทั้งหมดสิบหกคนคุณพ่อ

ตั้งท้องสิบเจ็ดท้อง สิบเจ็ดท้องแต่สิบ
เหลือสิบหกคน ตกไปท้อง กี่คนผู้หญิงกี่คนครับ ผู้ชายเจ็ด

มันก็ประมาณเหมือนกับ สองปี
เกือบสองปีหนึ่งคนอะปี
ครึ่งปีครึ่งกว่า อืม เจ็ดเจ็ด แรก ประมาณอืม คือเจ็ดคนแรก เจ็ดคน แรกห่างสองปี

พศสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดอะไรเงี้ย
คือ ตกปีละคนเลย ตกปีละคนต่อยมวยเป็นทั้งหมดสิบสิบสี่คนเลยไหมครับตอนนี้ที่หมดเลยหมดเลย
ใช่ ไม่ได้บังคับแต่ ครับ ไม่ได้บังคับ
มั้งครับ เอ่อเด็กมันซึมซับ

สงค์ผมทีแรกเลยนะ ให้ห่างไกลยาเสพติด

ประเด็นใหญ่ คนคนเขาจะมองว่า ครับ
เรื่องเล็กๆไม่ใช่เล็กๆผมตั้งใจแก้

ได้เรียนหนังสือ ถ้าเล่นกี
ลามันได้ได้ ส่วนต่างตรง นี้ได้ ได้ ต่อยอดอ่า ได้ส่วนต่าง

ค่าเทอม ค่าชุดเครื่องแบบนักเรียน

ลูกคนที่หกแชมป์ ดับเบิลยู พ่อเน้นออกกำลังกาย ส่วนแม่ก็คือเน้น เอ่อตอนคลอด ตอนอะไร ดับเบิลยู บี ซี ครับ ใช่ อ่า ตอนคลอดเนี่ย แล้ว
ก็มีมีออกกำลังบ้าง แล้วเราก็ออก
กำลังมั่ง กับเด็กๆอะไร เงี้ย ลูกซ้อมมวยตอนเย็นๆ ค่ายมวยก็ไปวิ่งที่

แต่พ่อเขาคนที่ที่นี่เลย

จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณ นานแสนนาน

เพียงคุณ ก็

อาจจะมีแค่

เดียว